พูดถึงเรื่องโควิดเราทราบกันดีนะคะว่าคนที่หนักที่สุด
ก็คือทับหน้าคุณหมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์นะคะ
ที่จังหวัดตรังค่ะคุณผู้ชมโรงพยาบาลตรังนะ
ชายหญิงคู่หนึ่งค่ะน่ารักมากเลยนะคะ
สลัดโรแบบนี้คือทำขายด้วย
แล้วก็ทำไปให้คุณหมอพยาบาลบุคลากรทางการแพท
ที่โรงพยาบาลแล้วอิ่มท้องไม่พอนะ
อิ่มใจอิ่มตาด้วยตอนเอาสลัดโรไปให้นะ
เต้นเพลงปูนิบอีปิอีปิอีปิ
เดี๋ยวจะมีภาพให้ดูด้วยค่ะ

สำหรับชายหญิงคู่นี้นะคะฝ่ายชายชื่อว่า
คุณวันพระเด็จกรุณาเป็นอดีต

คุณจินตนาสังทองหรือว่าครูบัว
ฉายาคนตรังเรียกว่าครูบัวสายบันเทิง
เป็นครูที่น่ารักนะคะอารมณ์ดี
สอนโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดตรังนะคะ

แซนวิชไก่หยองซูชิ สองร้อยเจ็ดสิบห้า กล่องนะคะไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลตรัง
แล้วเมื่อสักครู่เห็นแล้วใช่ไหมปูนิบอิปิอิปิอิปิเจ็บหลาย
นี่ร้องเองเต้นเองนะจ๊ะส่วนพยาบาลมาเต้นด้วย
เออเออพริ้วมาก เออเออเออเออเออนะฮะครูบัวพริ้วมากๆเลยนะฮะชุดก็สวยด้วย เขินเขิน
ทีนี้ทั้งครูบัวและคุณวันพระเดชบอกว่าตั้งใจจะทำอาหารไปมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์
เป็นประจำทุกเดือนเดือนละ๑๒ครั้งแล้วจะทำแบบนี้
กว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิดจะคลี่คลายลง
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ดูน้ำใจเขานะนี่คือใจจริงเลย
ว่าตัวเองก็ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้า
แต่ยังคิดมีใจที่จะเผื่อแผลคนอื่นนะคะ

ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะก็บอกว่าอยากให้ทุกคนสู้
เขาพร้อมที่จะเป็นขวัญแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์
ทับหน้าโดยเฉพาะโรงพยาบาลตรังค่ะ